แล้วก็หวังว่านักฟุตบอลจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากเกมนี้เช่นกันนะครับ
เพื่อเตรียมอุ่นเครื่องพบกับสโมสรนครปฐมยูไนเต็ด

ได้เพิ่มรายละเอียดการฝึกซ้อมเทคติกครั้งสุดท้าย
ซึ่งใช้เวลาราวหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะครับ
นิชิโนะกล่าวว่าขณะนี้เริ่มเห็นถึงความพร้อมของนักเตะแต่ละคนบางคนมีสภาพร่างกายสมบูรณ์บางคนอาจจะยังไม่ได้ลงในวันนี้นะครับแต่จะเล่นกันเต็มที่และมุ่งมั่นเป้าหมายเพื่อชัยชนะถึงแม้ว่าจะมีเวลาซ้อมน้อยแต่ทีมก็ต้อง
เต็มที่ในการแข่งขันทุกนัดนะครับทางนี้เนี่ยอยากให้นักเตะทุกคนพยายามคว้าโอกาสของตัวเองให้ได้
และอยากให้นักเตะไทยทุกคนตั้งเป้าหมายไว้สูง
เหมือนกับนักฟุตบอลญี่ปุ่นและทำตามเป้าหมายให้ได้ด้วยนะครับ
สำหรับโปรแกรมที่จะอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทยพบกับนครปฐมยูเนเต็ด
วันนี้นะครับเวลา สิบเจ็ด นาฬิกานะครับที่สนามโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครนครปฐม
ถ่ายท่อสดออนไลน์ทาง เฟซบุ๊ค ไทยรัฐทีวีไทยรัฐสปอร์ต

ส่วนเกมนัดนี้นะครับจะเปิดให้แฟนบอลเข้าชมตามกฎระเบียบ
ของการประกาศจากศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
หรือว่าสบคจำนวน แปดร้อย คนนะครับแต่ไม่เกิน สี่พัน คนนะครับ